ต้องเล่าก่อนนะครับ เราต้องให้ ให้ภาพที่เป็นภาพพื้นฐานก่อนจะได้เข้าใจง่าย
สำหรับคนที่ไม่ได้ตามเรื่องนี้มาเลยจะได้ไม่งง
เขาก็เลยทำการขายเช่า character
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยโซนี่เป็นคนที่ปลุกปั้น
ก่อรูป ให้สไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่สมัยใหม่
ให้มัน วิ่งอยู่ในโลกของภาพยนตร์อย่างน่าชื่นชมมากเลย
มันดู full มันดู complete
Avengers Endgame เนี่ยมันเป็นเคสที่ถึงที่สุดแล้ว

มันทำให้ทุกค่ายมองแล้วว่า
แล้วมันทำเงินได้ระดับที่เยอะมากด้วยไม่ใช่นิดเดียว
ซึ่งผมเห็นด้วยนะ เพราะเขาเป็นคนปั้นมา

ถ้าปีไหนทุกสองปีไม่ทำออกมาเนี่ย
ก็ถือว่าอยู่ในสัญญาข้อทุกๆสองปี
ผมคุยกับคนในวงการหนังคุยกับค่ายหนังฝรั่งด้วยนะ
เขาก็ไม่รู้ว่าที่มันเซ็นกันจริงๆแล้วเนี่ย

เรื่องนี้ความเห็นทางโลกเนี่ยมันแตกเป็นสองฝ่ายนะครับ
ในวันที่เขาลำบากเขาไม่มีอะไรเลยแบบ

เรียนอนุบาลประถมมัธยมเอ็นติด

เพราะตัวละครที่สุดอยู่กับเขาอะ

ก็อาจจะไปอยู่กับดิสนีย์เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ดูเหมือนว่าในเกมแบบเนี้ย
ดิสนีย์จะเหมือนจะเป็นต่อเพราะว่าตัวละครของเขาเยอะ แต่ไม่ได้เป็นต่อหรอกครับ
เพราะว่ามันมีศัพท์คำหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือคำว่า Spider-Verse
คุณมีใช่ไหมผมสร้างได้นี่ ผมมีสไปเดอร์แมนใช่ไหม
ก็แตกลูกออกมาสิมีศัตรูเพิ่มขึ้นมีเพื่อนเพิ่มขึ้น
ผมก็ทำในอาณาจักรผมบ้างอะผมสไปเดอร์แมนตัวคนเดียวเลยอย่างเงี้ย
ไดเร์แมนจะไปพิงซบใครหรอหรือว่าตัวละครที่มองออกไปเนี่ย
เป็นรองเขาหมดเลยอะทำยักษ์ตัวเขียว กับทำสไปเดอร์แมน
ใช้วันเดียวกันประกบเลย คนดูเข้าสไปเดอร์แมน
เพราะตัวเลขมันบอกแล้วว่าคนดูเข้าสไปเดอร์แมนในอนาคตจากนี้เป็นต้นไป
มันจะเป็นอาณาจักรของซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยสองก้อนใหญ่ๆเลยครับ
มาปะทะกัน เพียงแต่ว่าใครจะเป็นประธานสไปเดอร์แมนเนี่ย
ไม่รู้จริง แต่คนที่มาแทนอะแทนได้แค่ไหน
แทนแล้วในใจคนดูยอมรับหรือเปล่า แต่สไปเดอร์แมนของโซนี่อะ
เขาไม่ต้องไปแทนใครเขาอยู่ของเขาตรงนั้นเนี่ย ใน
อดีตมันก็มีหนังเยอะมากเลยที่มันก็ผิดแผนไปอย่างนี้
ที่ต้องถูกทำให้ตายไปเพราะว่ามันผิดแผนทางการตลาด
เพราะงั้นคือถ้าบนโต๊ะคุยกันไม่รู้เรื่องในจอหนังก็จบ
ผิดแผนไหมผิดแผน ผิดแผนแปลว่า phase ต่อไปของ Marvel จะล้มเหลว
ไม่ไม่ล้มเหลว ต่างฝ่ายต่างจะประสบความสำเร็จ
เพียงแต่ว่ามันต้องรอดู เราฟันธงไม่ได้หรอกว่าฝ่ายนี้ชนะแน่ๆหรือฝ่ายโซนี่แพ้แน่ๆมันบอกไม่ได้
เกมมันเกมมันเปลี่ยนบ่อยๆ เพียงแต่ว่ามั่นใจเถอะว่าซูเปอร์ฮีโร่ไม่หายไปไหน แล้วก็จะครองโลกไปตลอดกาล
เนื่องจากว่าคนทั้งโลกเนี่ยครับ มันมีภาพมายาคติเกี่ยวกับเรื่องของฮีโร่
ไม่น่าจะถึงแพงไป

อ้าวแต่ว่าเนื้อเรื่องมันกำลังถูกดำเนินไปโดยมีมันเป็นตัวเชื่อมนะ ใช่
แต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีการเขียนบทขึ้นมาใหม่เพื่อให้มัน ไม่ไม่จำเป็นเสมอไป ตาย
บทบทหนังมันเป็นนามธรรมอะครับมันมันมีวิธีเพิ่มเข้าเพิ่มออกเยอะแยะ
แล้วผมบอกให้เลยว่าเราไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าเขาจะมีทางเอาตัวรอดได้แน่นอนนะครับ
เราควรจะห่วงมากกว่าว่า เศรษฐกิจของบ้านเราไม่ค่อยดี
เป็นห่วงเรื่องการจราจรอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกซูเปอร์ฮีโร่นี่มันปล่อยไปเถอะช่างมัน
เพราะยังไงก็แล้วแต่นะมันไม่เจ๊งแน่นอนมันมีแต่ว่าจะจะได้เงินกันไปทั้งคู่